ปฐุมธานีครับชาวบ้านกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะผู้ชายคนนี้เสพกัญชาสลับกับดื่มเหล้าขาว
เวลาคนเดินผ่านหน้าจะมาหอพักจะเข้าจะออกหอพัก
ขอไถเงินเขาด้วยเคยโดนจับติดคุกไป
แป๊บๆออกมาอีกแล้วชาวบ้านเขากลัวว่า
แม่ของผู้ชายคนนี้ไม่รู้เส้นใหญ่หรือเปล่า
ลือกันว่าเป็นถึงพบเรือนจำเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ
และนี่คือคลิปหลักฐานที่ผู้ชายคนนี้
ก่อความวุ่นวายให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญใจครับ
คุณผู้ชมน้องชมพู่ดูครับนี่ตอนที่บุกเข้ามาที่ร้านขายของชำโอ้โฮ ค่ะ
แล้วนี่หยิบขวดน้ำคว่างป๊าบเอายังไม่พอคว่างอีก
เสร็จแล้วพอออกไปข้างนอกตัดสลับไปครับ
ตอนที่เขาเดินอยู่บนถนนเท้าเปล่าด้วยนะครับ
ในมือที่วงกลมสีแดงนั่นเหมือนจะถือมีด
ไว้ด้วย คุณดูชาวบ้านสิเห็นไหม โอ้โห
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อะ คือแตกตื่นทั้งซอยเลยอะ
บางคนก็ต้องถืออาวุธมาสู้ครับเพราะไม่รู้ว่าเขาจะฟาดฟันลงมาเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มีอาการเหมือนคน
ไม่รู้ว่าคุมสติตัวเองได้ไหมเนี่ยแบบนี้
หลอนไหมจะคลั่งไหมหรือยังไง
วิ่งเข้าไปครับไปทำลายข้าวของในร้านค้าไม่พอ
อารวาสไปทั่วทั้งซอยนี่ภาพมุมใกล้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยรังสิตนครนายกสองแยกหนึ่ง
อำเภอธัญบุรีที่ปฐุมธานีครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกเลยว่าช่วยหน่อยเถอะ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนอันตรายเล่นกัญชากินเหล้าไถเงินชาวบ้าน
ถ้าไม่ให้ทำให้ไม่ถูกใจทำร้ายชาวบ้านไปทั่วเลย
เคยถูกจับติดคุกแป๊บออกมาอีกแล้ว

ทีมข่าวติดต่อสอบถามเรื่องนี้ครับไปที่คุณภาคภูมิ
ไม่ใช่พี่อุ๋ยของเรานะเป็นคุณภาคภูมิชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เจ้าของร้านค้าอายุ สี่สิบเอ็ด ปีบอกว่า สิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้เอง
เหตุการณ์ร้อนเมื่อวานนี้ช่วงสายครับ
คนก่อเหตุอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อว่านายพานุสร
ตอนแรกเนี่ยกินเหล้าอยู่ที่หน้าหอพัก

ก็นั่งกินเหล้าอยู่สักพักหนึ่งเขาเดินมาแถวร้าน
แล้วมาบอกว่าขอได้ไหมต้นกัญชาที่ปลูกเอาไว้แถวนี้
จู่ๆก็มาขอต้นกัญชาครับซึ่งชาวบ้านบางคนบ้านบางหลัง
เขาปลูกเอาไว้เหมือนกับเป็นกำแพงด้วยเป็นรั้วด้วย
คนเขาก็ไม่ให้ครับเมื่อกี้เห็นไหมถ้าไม่ทันให้ดูภาพต้นกัญชา
ปลูกเอาไว้ริมรั้วริมกำแพงอีกสักครั้งหนึ่งครับ
เขาจะมาขอต้นกัญชาตรงบริเวณผนังสีขาว
มันจะมีต้นกัญชาปลูกขึ้นมาเขาบอกว่าขอได้ไหมล่ะ
ปรากฏว่า ชาวบ้านเขาไม่ให้ พอชาวบ้านไม่ให้ปั๊บพานุสรโมโหเลย
ทำไมก็อยากได้ทำไมถึงไม่ยอมให้
ก็เลยไปเอาถังน้ำมาสาดทำลายข้าวของทุบกระถางต้นไม้
เนี่ยครับต้นกัญชาแบบนี้ที่เขาปลูกกันไว้อยากได้
แต่ตัวเองไม่ปลูกนะจะมาขอพอไม่ให้ปุ๊บโมโห
ปลาเศษกระถางไปโดนตู้โชว์ที่ใส่ของหน้าบ้าน
กระจกแตกเสียหายข้าวของพังครับ
พอแจ้งตำรวจปั๊บพานุสรเห็นทีแล้วเอ้ยตำรวจจะมาหนีก่อนดีกว่า
กลับเข้าไปในบ้านนึกว่าจะจบไปเอามีดครับ
แล้วออกมาไล่แทงชาวบ้านนั่นคือความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ในขณะที่คุณพรระวินครับเป็นน้องสาวของคุณภาคภูมิ
เล่าให้ฟังโต๊ะม้าหินอ่อนจำได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งก็ได้ โต๊ะม้าหินอ่อนสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
พานุสรชอบไปนั่งดื่มเหล้าตรงนั้นแหละ ไปนั่งดื่มเหล้า
วันดีคืนดีโมโหอารวาสคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของจะทำร้ายคน
ชาวบ้านไม่อยากยุ่งเลยครับแต่ชาวบ้านเขาลือกันว่า
แม่ของพานุสรเนี่ยเส้นใหญ่เหลือเกินถูกจับติดคุกได้ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวก็ได้ออกมาอีกแล้วล่าสุดเนี่ยเคราะหามยามซวยมาเกิดขึ้น
กับครอบครัวเธอกับพี่ชายของเธอทนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวฟังสองสีพี่น้องเขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมฮะ
เขามาอยู่ตรงนี้ค่ะมาแบบมาขอกินเหล้าอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้พี่ชายหนูก็เลยไล่กลับบ้านไล่กลับบ้านแล้วก็เหมือนเขาก็ไม่พอใจค่ะ
แบบว่าอยากกินเหล้าด้วยแล้วก็โวยวาย
ก็แจ้งตำรวจมาพอแจ้งตำรวจมาเสร็จเขาเห็นตำรวจเขาก็ถือมีดออกมา
วิ่งถือมีดเข้าไปในร้านวิ่งจะเข้าไปทำร้ายร่างกายพี่ชาย
แต่ว่าพี่ชายวิ่งหนีเข้าไปในบ้านก่อน
ได้ยินเสียงเขาวิ่งมาไกลแล้วคือเรารู้แล้วว่าเขาต้องมาทำร้ายเรา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาขู่ว่าจะแทงให้ได้ ครับ
แล้วได้ยินเสียงเนี่ยจังหวะนั้นผมก็เลยลุกลุกหนีเข้าไปในบ้าน
อยากให้เคสเนี่ยครับมันมันสุดจริงแล้วคือเขาก่อเหตุแบบนี้ไหน
ในหลายหลายครั้งแล้วแล้วเขาก็ถูกจับมาได้ไม่กี่วัน
เราก็ปล่อยออกไปอยู่ในบริเวณซอยที่เราอยู่เนี่ยครับ
คือแต่ละคนในบ้านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย
แล้วก็ไม่มีความสงบสุขในซอยครับ
อยากได้ความสงบสุขกลับคืนครับ ชาวบ้านคนอื่นๆครับ ค่ะ
บอกว่านายพานุสรเนี่ยทำตัวเหมือนนักเลงเลย
ดูดกัญชาไม่พอสลับกับดื่มเหล้าขาวเป็นประจำ

เออทั้งเสพยาทั้งดื่มเหล้าสลับกันไป สลับกันมาเออ

ล่าสุดครับเวลาคนเดินผ่านหอพักก็จะไปไถเงินเขา
เอาเงินเขามาซื้อเหล้าดื่ม
แจ้งความจับหลายรอบติดคุก

ชาวบ้านเขาไปสืบรู้มา
บอกว่าแม่พานุสรเป็นถึงพบเรือนจำ

เดี๋ยวต้องรอการยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง อืม
สาเหตุที่ทำให้นายพานุสรไม่กลัวกฎหมาย
อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร

เราถามเรื่องนี้ตามความคืบหน้าทางคดี

ผู้เสียหายให้ปากคำพร้อมแจ้งความ

จะแจ้งสี่ข้อหาคือความผิดพกพาอาวุธมีด

ตำรวจจะเร่งสอบผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ฝากขังไว้ที่โรงพักก่อน

หลังจากเขามีสติคงจะต้องพูดคุยกันอีกครั้ง

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ